ชายปริศนาถือปืนไปยิงไปขู่ที่จะยิงอยู่ที่หน้าโรงเรียน
โพธินิมิตวิทยาคมที่ปากเกร็ดนนทบุรี
คือมีการเอาปืนเจาะเข้าไปในรั้วโรงเรียนด้วย
คุณผู้ชมชาวบ้านตกอกตกใจมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ

แต่นี่อยากให้ย้อนไปดูภาพเหตุการณ์วันนั้นกันหน่อย
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
เห็นไหมคะลูกศรชี้อยู่คนก่อเหตุ
ยื่นเจาะปืนเข้าไปในรั้วโรงเรียน

คนข้างนอกเห็นคือแบบวิ่งกันเลยอะ
ตกใจอะอุ๊ยมีปืนนี่นะ
ใช่ไหมคะตกอกตกใจกันหมดเลย
เนี่ยค่ะจังหวะเนี้ยค่ะ นะคะ
แล้วเดินกลางอยู่กลางถนนเนี่ย
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันศุกร์นะคะที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ผู้ชายคนนี้รูปร่างผอมสูงเห็นไหมคะสวมหมวกกันน็อกนะคะ
ถืออาวุธคล้ายปืนเดินกลางไปมาแถวหน้าโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม
จังหวะเมื่อสักครู่นี้เจาะปืนเข้าไปในรั้วโรงเรียนด้วย
จ่อไปที่กลุ่มเด็กนักเรียนในโรงเรียนนะคะ
แล้วก็มีการตะโกนพูดว่า
ถ้าลูกกูไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้กูยิงหมดแล้ว

ตกใจสิฮะได้ยินแบบนี้ก็ตกใจนะ
ทำเอาเด็กเนี่ยตกใจวิ่งหนีกระเจิงกันไปเลย

หลังเกิดเหตุค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียน
ก็ไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่สภ.ปากเกร็ด
ให้ช่วยกันตามจับตัวผู้ชายคนนี้
กลัวว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับมาก่อเหตุกันอีก

ตามไปรวบตัวจับหนุ่มกลางคนนี้ได้แล้ว

ชุมชนวัดหงทองห่างจากโรงเรียนไปสองร้อยเมตร

นายกบธวัชชัยทองอบอุ่น

ในกบสารภาพบอกว่าปืนที่ไปใช้จี้เข้าไปในโรงเรียนเนี่ย
เป็นปืนปลอมปืนปลอม
สาเหตุที่ทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

หลอนก็คึกขนองแล้วก็ไปก่อเหตุอย่างที่เห็นค่ะ
ไปถามแม่ของในกบนางลำไยทองอบอุ่นอายุหกสิบสี่ปี
แม่เนี่ยเล่าว่าในกบเนี่ยเพิ่งจะออกมาจากคุก
มาในถูกข้อหาคดีรักทรัพย์

วันดมแต่ทินเนอร์จนประสาทหลอน

แม่เองก็อยากให้ตำรวจพาไปรักษาให้หายขาดหน่อย
เพราะแม่ก็เคยคิดจะพาไปศรีธัญญาแล้ว
แต่ในกบเองเนี่ยอารวาสจนไม่ได้ไปโรงพยาบาลสักที
สุดท้ายก่อเหตุแบบนี้จนถูกรวบตัวได้เนี่ยแหละค่ะ